ของผมเนี่ยเป็นผัวเมียเป็นตายายคู่หนึ่ง

คือทะเลาะกันแค่เรื่องซักผ้าคุณผู้ชมเรื่องนิดเดียวเอง
คือคุณตาเขาเมาก็เลยโมโหเถียงคุณยายไม่ทัน
เอามีดมาฟันคุณยาย
คุณยายก็วิ่งหลบแล้ววิ่งไปในครัวเอามีดมาฟันคุณตากลับไป
ยายบอกว่ายายทำเองแหละยายเป็นคนฟันตาเองนะฮะ
บ้านเลขที่ สิบแปด นะฮะหมู่ สิบเอ็ด นะฮะตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
พบคุณตานรงนารากรนะฮะบาดเจ็บสาหัสเลย
ถูกฟันที่หัวที่แขนนอนหายใจรวยรินอยู่ที่หน้าบ้านล่ะครับ
กู้ภัยไปถึงก็ต้องรีบประถมพยาบาลก่อนเบื้องต้นก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไป
ส่วนคนก่อเหตุไม่ใช่ใครคุณยายครับเมียของคุณตานี่แหละ

ยายบอกว่ายายเนี่ยชื่อสมบูรณ์ยายเป็นคนลงมือฟันหัวตาเอง
ยายพูดเลยนะแล้วก็บอกว่าคือตากับยายทะเลาะกันเรื่องเรื่องซัก
ดูดิมีดอันนี้มีดคุณตา มีดของคุณตาเออ มีดมีดตะขอแบบ
แล้วคุณยายวิ่งไปในครัวเอามีดทำครัวมาสู้กับคุณตา
สู้ไปสู้มาจนคุณตาพาท่าโดนคุณยายฟันหัวบาดเจ็บ
ไปฟังเสียงของคุณยายสมบูรณ์ฮะ แกมาทั้งวันทีนี้แกเอาเสื้อผ้าไปแช่แกก็ยกอันนี้ไปแช่ด้วยยายก็บอกยกไปทำไม
เนาะกูแจมึงก็ว่ากูบ่แจก็ว่างี้ เออยายก็เลยทะเลาะกันแกก็ลงไปกระสุนก็ไปคว้าเอามีดอันนี้มา อ้าวทบยายก็เลยวิ่งไปเอามีดอันนี้มา ครับ อืม แล้วแล้วแล้วแล้วใครฟันก่อนครับเนี่ย แกฟันก่อนยาย เออทีนี้พอแกนั่งตรง อ๋อ
เขาให้เอาแม่มึงทำกูแม่เป็นตายกูก็ยอมยายก็ว่างี้ โอ้โหเป็นตายกูก็ยอม
โอ้โหคุณยายคุณตาโหดมาก
ค่ะแต่เอาล่ะก็มันเป็นเรื่องจวนตัวนะ
เขาจะมาทำมาบางทีมันก็ต้องป้องกันตัว
แต่ไม่รู้ล่ะตำรวจจะแจ้งความข้อหาอะไร

เอาแบบนี้ก่อนละกันยายสมบูรณ์มาให้ปากคำที่โรงพักก่อน

แล้วจะยังไงเดี๋ยวว่ากันตามหลักฐานที่มันปรากฏ

ประจักษ์เนี่ยหลักฐานเชิงประจักษ์ต่างเนี่ย
เออเอาสุดท้ายก็เป็นผัวเมียกันนะ
คุณตาคุณยายก็ต้องกลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมแหละ